ช่วงนี้ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินีค่ะ

วันนี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตา
รอเลยว่าหมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องราศีที่จะมีโชคมีลาบไหมคะ

ราศีแรกนะคะที่มีโอกาสที่จะแบบโอ้ได้โชคลาภมากที่สุดเลยนะคะ

ใช่ค่ะชาวราศีเมทุนนะคะเรียกได้ว่าดวงดีแบบครบทุกด้าน

คุณรู้สึกไหมว่าเขาดูแบบว่ามีออร่ามากขึ้น

ราศีเมทุนใครพูดอะไรผมไม่สน
คือราศีเมทุนเป็นราศีของผมเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้
เพราะฉะนั้นหมอไก่ช่วยบอกทีว่าราศีเมถุนของผมนี้จะเป็นยังไง
คือดวงดีขึ้นทุกด้านเลยงานก็ดีเงินก็ดีนะคะ

เรื่องการเงินของชาวราศีเมทุนช่วงที่ผ่านมาอาจจะแบบใช้เงินสเปะสปะ
มีเรื่องให้แบบว่าใช้จ่ายเยอะ อาจจะเลี้ยงดงเลี้ยงเด็กอะไรอย่างนี้ป่ะ ค่ะ
ยอมรับว่าใช้เงินสเปะสปะอยู่พักใหญ่
แต่ตอนนี้นั้นไซส์การเงินจะดีขึ้น
การเงินดีขึ้นค่ะถ้าสมมติว่าเคยมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงิน
มันก็จะเริ่มค่อยคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
มีหนำซ้ำมีโอกาสที่จะได้รายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ดีใจจังเลย

คือดวงชะตาเนี่ยเขาเรียกว่าเพิ่งเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี
นะคะก็เหมือนกับว่าคนป่วยที่เพิ่งฟื้นไข้
ต้องใจเย็นต้องค่อยเป็นค่อยไป
หมอไก่ก็จะบอกว่าผมนี่เปรียบเหมือนคนป่วย

ค่อยหาย ค่อยหายดีขึ้นดีขึ้น

เพราะว่าราศีเมทุนเมื่อวานก็พูดไปแล้วว่าดวงเนี่ย

เรื่องของเงินก็ดีขึ้นปากก็ดีขึ้น

ราศีต่อไปค่ะราศีต่อไปเลยค่ะหมอไก่
ราศีต่อไปนะคะก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาของเขาอะ
ถ้าเทียบกันทั้งสิบสองราศีดวงเขาเนี่ยแบบมาวินอะ

กรกฎเนี่ยนะ อ่าใช่ค่ะโอ้แซงเมถุนไปอีกอะนะคะ
เพราะว่าดวงของเขานะคะเด่นในเรื่องของโชคลาภ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าพูดในทางโหรศาสตร์นะ
เขาเรียกว่ากระดุมพระทับดวงชะตา
กระดุมพระเนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของการเงิน
เงินทับตัวก็คือหมายถึงว่ามีโอกาสในเรื่องของการเงินที่ดี

การเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกว่าดีมาก
มีโอกาสได้โชคลาภจากสองช่องทาง

ก็คือทางแรกเนี่ยหมายถึงว่าเป็นโชคลาภที่เกิดจากการทำงาน
พักน้ำแรงนะคะถ้าสมมุติว่าใครที่แบบทำมาค้าขาย
เรียกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ทำมาค้าขึ้น อืม
ช่วงนี้แบบทำเงินทำทองได้ดีมาก
ถ้าสมมุติว่าลงทุนก็มีโอกาสได้กำไรกำไรมากขึ้น

อีกช่องทางหนึ่งเนี่ยก็คือโชคลาภจากการแบบลงทุน

อ่าใช่ค่ะนะคะคือทั้งสิบสองราศีเลยเนี่ย
ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่มากที่สุด

งั้นฝากราศีกรกฎเลยได้ไหมคะวันนี้
แต่เนื่องจากเหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะราศีเดียวกัน
แต่ว่าดวงดีไม่เหมือนกันเพราะว่าพื้นฐานการทำบุญไม่เหมือนกัน
ไม่ได้หมายความว่าราศีกรกฎทุกคนจะดวงเป็นแบบนี้ทุกคนเสมอไป
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าใครที่เหมือนกับว่าทำบุญมาเยอะก็เหมือนมีแต้มต่อ

เพราะฉะนั้นสะสมบุญนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่มีโอกาสได้ลาบสมใจปรารถนาก็คือ

สำหรับชาวราศรีมีนนะคะดวงการเงินของเขาดีขึ้นนะคะ

แต่ว่าลาบของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลาบจากการทำงานนะคะ
ลาบจากน้ำพักน้ำแรงต้องทำงานก่อนต้องลงมือต้องเหนื่อยก่อน
ไม่เสียเหงื่อคือไม่ได้เงินนะคะ
ถ้าสมมุติว่าหวังว่าจะให้รวยเพราะโชคช่วยเนี่ย
อาจจะอาจจะต้องเป็นงวดถัดไป
แต่ว่าถ้าในงวดนี้ช่วงนี้ถ้าสมมติว่าจะหวังในเรื่องของพวกโชคลาภ
นิดหน่อยพอหอมปากหอมคอมีโอกาส

แต่อย่าหวังเยอะเกินไปมัน เกินดวงของเรา ค่ะ
เอานะยังไงก็เอาแค่พอประมาณ

พอหอมปากหอมคอพอที่เราจะไม่เดือดร้อนเอาแบบนี้คุณผู้ชม
แต่ว่าหลายคนอาจจะอยากรู้แล้ว
หมอไก่คะมีวิธีการในการเรียกโชคลาภกวักเงินกวักทองเข้ามาบ้างไหมค

จะมีสามวิธีด้วยกัน ที่สามารถทำได้นะตอนนี้บัตรเดียวนี้ ค่ะ

อย่างแรกเลยนะคะก็คือให้คุณเปิดไฟก่อน ค่ะ

บางบ้านเนี่ยโอ้โหแบบไฟเนี่ยไม่ค่อยเปิดกัน
มืดแบบเหมือนกับเวลาเดินเข้าไปเหมือนเข้าถ้ำ

ก็จะหมายความว่าบ้านหลังนั้นมันอับโชค

ไม่เกี่ยวหมายถึงเปิดไฟในบ้านให้มันสว่าง
ใช่เลยค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่เราเปิดไฟ
ก็คือหมายถึงว่าเป็นการกระตุ้นพลังยาง

เพราะฉะนั้นเปิดไฟก่อนเลย
แต่พื้นฐานอย่างแรกเลยนะคุณต้องไปจ่ายค่าไฟก่อนนะ

เปิดไฟให้บ้านดูสว่างทำยังไงก็ได้
ให้บ้านของเราดูไม่มืดไม่อับถูกไหมคะ

ไม่ต้องขนาดนั้นอันนั้นเจ้าหนี้เขามาขนแล้ว

อ่านะควรที่จะเก็บบ้านให้มันโล่งนิดนึงนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงในบริเวณประตูบ้าน
ประตูหน้าบ้านทางเข้าบ้านเนี่ยควรจะทำให้มันโล่ง
วุ่นวายแล้วนะน้องใบตองเขาวุ่นวายแล้วหมอไก่แบบนี้

ตอนนี้ที่ทำงานได้ไหมคะหมอไก่เคลียร์โต๊ะได้ไหมคะ
โอ้โหเฮียโตไม่เกี่ยวก็คือต้องเป็นบ้านของ เรา นะคะ อ่าอ๋ อ เป็นบ้าน
ก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าบ้านของเราเนี่ยทางเข้ามันโล่ง
ก็คือหมายถึงว่ามีโชคลาภเข้ามาง่าย
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าบ้านของเราเนี่ยทางเข้าโอ้โหเปิดประตูมาปุ๊บโอ้โหของเยอะไปหมด

ใช่อย่าว่าแต่โชคลาภเลยคนยังเข้าบ้านลำบาก
ผมว่าก็เป็นวิธีที่ดีนะคือเก็บบ้านให้สะอาดไม่รกอันนี้ถือว่าดีนะ
มีอีกวิธีอีกวิธีหนึ่งคืออะไรคะ?
ก็คือเรื่องของประตู อ่าประตูเนี่ยเน้นเป็นประตูเข้าบ้านประตูใหญ่ ประตู ประตูใหญ่

ใช่เลยค่ะนะคะประตูเนี่ยหมายถึงปากปากเนี่ยก็คือเป็นทางเข้าของโชคลาภ
บ้านบางคนเนี่ยเป็นประตูเลื่อนแบบเป็นประตูเหล็ก แล้วก็ประตูเนี่ยมันหนักแล้วก็ เออ ใช่ค่ะ ฟืด อีด
ดึงเข้าดึงออกลำบากนะคะประตูที่มันเปิดลำบากเนี่ยก็จะหมายถึงว่าโชคลาภเข้าลำบาก
ทำมาหากินไม่คล่องตัวเงินทองเข้ายาก

เอาน้ำมันไปหยอดสิคะ ให้มันลื่นๆก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าประตูของเราเนี่ยลื่นก็คือมีโชคลาภเข้ามา ซื้อน้ำมัน เลยนะคะ

ใช่ทำมาหากินได้ง่ายหาเงินคล่อง
ง่ายมากคุณผู้ชมมันเป็นสามวิธีในการเรียกทรัพย์ที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้บัตรนาวเดี๋ยวนี้เลยยังไง
ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดี